เอาใจคุณน้องๆ หนูๆ กันบ้างนะคะ กับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องล่าสุดค่ะ ชินจัง
ตัวละครตัวนี้นะคะก็เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนค่ะให้คุณได้ใกล้ชิดมากขึ้นในบนจอเงินค่ะ
เดินทางมาแจกความสดใสพร้อมท่าเต้นสุดน่ารักกันถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีกันเลยค่ะ
ที่พาที่มาในตอนศึกยอดคุณพ่อโรบอต
โดยครั้งนี้นะคะถือเป็นการฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของชินจัง
งานนี้ค่ะบอยวสันต์เป็นตัวแทนพาชินจังตัวเป็นๆมาทักทายเป็นแฟนพร้อมการันตีเลยนะคะ
ว่าใครที่ไปชมจะได้รับความเฮฮาแบบเต็มอิ่ม
ตอนศึกศึกสุดยอดคุณพ่อโรบอทได้ในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่คนไทยจะได้เห็นชินจังในโรงภาพยนตร์จอใหญ่นะครับ
จริงมีมานานแล้วล่ะครั้งนี้เป็นครบรอบยี่สิบห้าปีของชินจัง
ชินจังมีอายุ ยี่สิบห้า ปี แต่ว่าตัวเท่าเดิม
อย่างตอนนี้ที่เรายกมาตอนไทยครั้งแรกฉายวันที่สิบเนี่ยคือตอนเกี่ยวกับพ่อ
มันจะมีญี่ปุ่นฉายเราก็ได้ฉายพร้อมกัน
ฝากให้คนไทยเข้าไปดูนะครับ ชินจังในโรงภาพยนตร์จอ
ๆ อยากให้ไปดูกันครับที่เห็นในในจอเล็ก ๆ ในทีวี แล้วพอดูจอใหญ่จะเป็นยังไงนะชินจังเนอะ
ก็ถือว่าเป็นอีกภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนะคะการ์ตูนภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่อยู่ในความทรงจำของเราในวัยเด็กนะคะ